สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้อย่างที่ได้พูดคุยไปเมื่อสักครู่นะครับ
เดี๋ยวมีเงื่อนไขมาฝากกันด้วยแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยสามแต้มของทีมไทยง่ายที่สุดนะครับ
ง่ายที่สุดสำหรับการลุ้นเข้าสู่อันดับสองให้ดีที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเกมที่
ผมว่าเป็นเกมที่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วสำหรับทีมไทยแล้วก็อยากเห็นนะครับว่าจะจัดสิบเอ็ดตัวเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยนิชิโนยังอุบไตนะครับ
ยังไม่ได้มีการประกาศ ยี่สิบสาม นักเตะที่จะใช้ในเกมนัดนี้ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อได้
แล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงก็คงจะรู้อีกทีใกล้ๆเกมจะเริ่มแน่นอนครับ
ความพร้อมล่าสุดนะครับสำหรับการเจอกันระหว่างไทยกับ ยู เอ อี เป็นเกมนัดที่เจ็ดของทีมชาติไทยนะครับ
ในบอลโลกรอบคันเลือกแต่ว่า ยู อี แข่งเกมนัดที่หกน้อยกว่าเราหนึ่งเกมทีมไทยก็ปรับแผนเลยครับ
ไม่มีการประกาศ ยี่สิบสาม ผู้เล่นนะครับแล้วก็เนี่ยครับภาพเมื่อวานซ้อมหมดเลยครับ สี่สิบสอง คนนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะคาดเดากันได้ไหมนิชิโนะมีแผนพิเศษอะไรหรือเปล่าสำหรับเกมนี้
ส่วนตัวจริงที่ผมคาดว่านะครับผมลองเดาทางดูแต่เชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ายี่สิบสามคนเป็นใครบ้างแต่นี่คือตัวที่ผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับ
แบ็คซ้ายเป็นศาสลักหายประโคนส่วนคู่เซ็นเตอร์นะครับจริงๆผมมองไว้น่าจะเป็นพรรษาเหมิบูล
กับทางมาเดอร์ทอมเบียนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยืนพื้นจริง
ก็อาจจะเป็นคู่เดิมก็ได้นะครับเป็นสุวรรณทองสงฆ์
ส่วนคู่กลางครับพิธีวัฒนสุจิตธรรมกุลนะครับ
เจอกับทางสหรัฐอยู่เย็นเหมือนเดิม
แล้วก็ซ้ายสุปโชคสารชาติจะกลับมาเป็นตัวจริง
แล้วก็ตัวลุกเป็นธนวัฒนซึ้งจิตถาวร
ส่วนขวาเนี่ยผมอ่านใจว่าก็ไม่แน่นะครับ

แล้วก็ด้านบนคืออดีศักดิ์ไกรสอน
แต่ผลที่คาดนะครับก็เชียร์เต็มที่แล้ว

ยูเออีน่าที่จะเอาชนะทีมชาติไทย
แต่คราวนี้ผมอยากให้ผลที่ผมทายไปเนี่ยผิดนะครับ

ผมเชื่อว่าในช่วงดึกเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกัน

แม้แต่เกมเดียวแล้วก็การคุมทีมของนิชิโนะสำหรับทีมชาติไทยเคยถูกคู่แข่งเนี่ย
นำไปก่อนในประตูแรกเพียงแค่สองเกมเท่านั้นก็คือซีเกมนะครับ
ขณะเดียวกันหากนิชิโนอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกคู่แข่งขึ้นนำ
นิชิโนก็ยังไม่เคยพาทีมกลับมามีแต้มเลยแม้แต่เกมเดียวเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนสถิติการคุมทีมของนิชิโนะกับการทำประตูขึ้นนำคู่แข่งดูเกมอย่างเป็นทางการครับ
เกมแรกนะครับเสมอกับเวียดนามศูนย์ศูนย์เกมสองเนี่ยนะครับก็นำก่อนหนึ่งศูนย์นำอินโดและชนะสาม
แล้วก็เกมเจอกับทางมาเลเซียขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่แพ้ไป หนึ่งต่อสอง แล้วก็มีเกมเสมอเวียดนามนะครับ
นัดที่เจ็ดในเสมอกับทาจิกิสถาน สองสอง นะครับก็นำก่อน หนึ่งศูนย์
แล้วก็เกมล่าสุดนะครับนำอินโดก่อน หนึ่งศูนย์ ก่อนจะเสมอ สอง
ทำประตูช้างศึกได้ห้าลูกตลอดสี่เกมหลังสุดที่พบกัน
นักเตะบราซิลโอนสัญชาติกองหน้าในวัยยี่สิบเจ็ดปี
ที่เป็นคนเหมาสองประตูเช่นเดียวกับมาร์คคุดในเกมล่าสุดที่เอาชนะมาเลเซีย สี่
สิ่งเดียวที่คิดคือการคว้าชัยชนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการลุ้นเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
แล้วก็ทุกคนรู้ดีว่าต้องทำอย่างไรในการเล่นในบ้าน
และก็ต้องหวังพึ่งกำลังใจจากแฟนบอลด้วย
ปัจจุบันเจ้าตัวก็ลงสนามในเกมทางการหกนัดยิงไปสามประตูนะครับ
ส่วนกองเชียร์ไทยอย่างนาริมคุณวิรุณวิเชียรัตนาชัย
ร่วมให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยครับ
เชียร์แบบเชียร์ลืมตาย เพราะเราจะสู้ไปกับนักเตะ
นักเตะก็จะวิ่งลืมตายเหมือนกันขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ
มาเชียร์ด้วยกันครับ สวัสดีครับผม

สำหรับสถานการณ์เข้ารอบของทีมไทยนะครับอธิบายเป็นข้อๆดีกว่า
ข้อหนึ่งนะครับไทยยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับสองที่ดีที่สุด
หรือว่าเป็นแชมป์กลุ่มได้หากผลคู่อื่นเป็นใจ
และถ้าเกิดว่าไอ้โจทย์ข้อสองถึงข้อสี่ที่ผมบอกไปเนี่ย ทำได้
ไทยจะได้ที่สองของสายเป็นอย่างน้อยส่วนข้อหกครับ
คะแนนอันดับสองที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นตัดผลเจอกับทีมอันดับสุดท้ายออกไป
ก็คืออินโดนีเซียไทยจะมีสิบห้าคะแนนลบสี่แต้มนะครับ
ในการเจอกับอินโดเหลือสิบเอ็ดแต้มซึ่งสิบเอ็ดแต้มถือว่าเพียงพอต่อการเข้ารอบ
ในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุดอยู่ในโคต้าแรกแน่นอนครับ
คืนนี้ก็ห้ามพลาดนะครับนัดที่สองของทีมชาติไทย
บอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็เป็นเกมสำคัญ
ที่ถือว่าต้องทุบหม้อข้าวเลยครับเสมอเท่ากับแพ้นะครับ
ต้องชนะสถานเดียวแล้วก็เป็นเกมหลังชนฝาครับ
ต้องเดินหน้าเต็มตัวร่วมส่งกำลังใจกันได้
ก็ลุ้นในการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับถือว่าเป็นเกมแห่งดีกาแล้ว
หวังว่าเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีนะครับห้าทุ่มสิบนาทีเริ่มเข้าสัญญา
เริ่มแข่งขันห้าทุ่มสี่สิบห้าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด